คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของขั้นตอน
ที่จะมีการปฏิบัติขั้นตอนที่จะทำต่อหลังจากนี้
ตอนนี้เราเจอตัวน้องแล้ว
แต่การที่จะนำตัวน้องออกมา

ว่าจะต้องมีกระบวนการมีวิธีการ
ขั้นตอนอย่างไรที่ต้องปฏิบัติกันบ้าง
หลังจากที่พบแล้วอันดับแรกเลย
จะต้องมีการเตรียมหน่วยขนส่ง
ก็จะต้องนำตัวผู้ที่ประสบภัยเนี่ย

แล้วก็ประเมินอาการตอบสนองของผู้ป่วยเบื้องต้นก่อน
หลังจากนั้นก็ค่อยนำผู้ป่วยลำเลียงออกจากปากถ้ำ
คือขึ้นบันไดแล้วก็ไปที่รถพยาบาล
ถ้าเกิดว่าพอมาเสร็จแล้ว

คือการประเมินอาการว่าตอนนี้น้องอยู่ในระดับไหนยังไง
คือถ้าเกิดน้องช่วยเหลือตัวเองได้
ก็จะนำออกมาบริเวณหน้าถ้ำแล้วก็ขึ้นรถพยาบาล

ทางทีมแพทย์เขาก็จะประถมพยาบาลเบื้องต้น

แต่อย่างที่บอกค่ะฟังผู้ว่าแถลงไปแล้ว

คือเขียวเหลืองแดง
อาการของน้องส่วนใหญ่ทุกคนจะอยู่ในเขียว

สบายดีปลอดภัยดีมีเหลืองบ้างเป็นบางคน
แล้วก็ต่อไปเป็นขั้นตอนของการลำเลียง
ขึ้นรถพยาบาลไปที่โรงพยาบาลสนาม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางด้านแพทย์เนี่ย
ก็จะมีการวิเคราะห์
มีการวิเคราะห์ตามอาการตามความรุนแรงตรงนี้แหละค่ะ
คัดแยกแล้วก็ดูว่าใครเร่งด่วน
ก่อนที่จะตัดสินใจแล้วก็ส่งต่อนะคะ

ก็จะมีการขนส่งผู้ป่วยไปยังท่ากัดสยาน

ก็จะประถมพยาบาลบนเฮลิคอปเตอร์

แล้วก็ทหารจะรับผิดชอบในการขนส่งทางอากาศ
ส่วนผู้ที่ดูแลผู้ประสบภัยที่ลานบินเป้าหมาย
ก็จะมีการเตรียมแพทย์จากสนามบินเก่าจากสนามเก่า

ซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะมีการประเมิน
แล้วก็นำตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วก็สื่อสารแจ้งให้ทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายได้ทราบแล้ว

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นขั้นตอน
หลังจากนี้พอนำตัวน้องออกมาได้

แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนในการที่จะส่งคุณหมอ เข้าไป
ดูแลน้องภายในถ้ำกันก่อนนะครับ